ดูเรื่องนี้กันหน่อยชาวบ้านเขาบอกเขาเดือดร้อนโดนผีตายโหงรังควาน
นอนไม่ได้อะไม่รู้จะไปแจ้งใครแจ้งคุณตำรวจให้มาจับผีซะเลยฮะ
เอาอันเนี้ยบ้องเนี้ยตีพื้นดินแม่ธรณีสามทีพร้อมกับเอามือตบแม่ธรณีสามทีโป๊กโป๊กโป๊ก

ขอให้เป็นอันเลย อืม

ตีมือ โอเค ได้มา

สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนที่ สิ่งไหนไม่ดี
ข้าล่วงเกิน สิ่งใดที่ข้าล่วงเกิน

ไม่ว่าเจตนาก็ดี นอกจากเจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี
ขอให้อาถรรพ์หายไป

สาธุ สาธุ สาธุ

ตบแม่มณีสามที โอเค เอากระเป๋าวางมันนี่

นะ ก็จะดีขึ้นไป โอเคนอนดี ขอให้นอนดี

นะโม เสร็จแล้วก็ไป นะโม
เสร็จแล้วก็ไป เออหมายถึงอะไร เสร็จแล้วไป

คุณตำรวจกลับโรงพัก

ร้อยตำรวจเอกอภิวัตถาวรรองสารวัตรสอบสวนสภสามเงาจังหวัดตากนะ
มาหาชาวบ้านที่นี่
แล้วมาทำการประกอบพิธีไล่ผีให้
ไล่ผีปัดรังควานนะคุณผู้ชม

ตำรวจต้องมาทำพิธีไล่ผีแล้ว

ท่านถ้าเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณตำรวจนะ

เหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นช่วงที่แกนั่งอยู่อย่างนี้
กำลังนั่งพิมพ์งานพิมพ์สำนวนคดี
บอกคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยด้วย
ผีตายโหงมาตามรบกวนตัวเขาลูก

ไม่มีแรงไปทำงานเลยคุณตำรวจ
ช่วยไปจับหรือไม่ก็ไปไล่มันที
ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยในใจตอนแรกนะคุณตำรวจเนี่ยนะคุณตำรวจ อภิวัฒน์ เนี่ยบอกว่าแล้วจะไหนต่อครับ
จะช่วยยังไงอะไม่ตำรวจอะไม่ใช่หมอผี

แต่เมื่อชาวบ้านเดือดร้อนตำรวจไม่นิ่งนอนใจไม่อยู่เฉยไปช่วยเหลือฮะ
เดินทางไปที่บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ไปเดินชี้นั่นชี้นี่บอกตรงนั้นนี่แหละ
เป็นจุดที่ผีตายโหงอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็ให้ทำพิธี
ไอ้พิธีที่ให้ทำเนี่ยคุณตำรวจบอกอย่างนี้เขาได้ศึกษานะ
ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์ ซึ่งมีความเชื่อ ของทางภาคเหนือเขา

บ้างก็เอามาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์มีการท่องมนต์ท่องคาถา
ตามในคลิปนั่นแหละครับทางเจ้าของบ้านว่ายังไงบ้าง
เมื่อคุณตำรวจมาทำพิธีให้แล้วคุณมนตรีทาแว่นบอก
เฮ้ยทำเล่นคุณตำรวจมานี่ผีไปเลยนะ
ไอ้ผีไต้หงที่ว่ามันกลัวตำรวจ ตอนแรกน่ะโอ้โหบอกเลยว่ามารังควานตลอด
ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติสุขได้เลยสะดุ้งกลางคืน
แล้วจะตื่นไปทำงานไหวได้ยังไงอะ
ทีนี้พอคุณตำรวจมาทำพิธีให้

เขาบอกไม่เคยเจอกับเรื่องแปลกประหลาดอีกเลย
แล้วเขาบอกว่าอยากขอบคุณจริง

ที่ไม่นิ่งนอนใจกับเรื่องลักษณะแบบนี้
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องความเชื่อ

เลอะเทอะมีที่ไหนอะไรอย่างนี้

มาเนี่ยก็มาจัดการให้มาทำให้

แล้วเนี่ยคุณตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องความเชื่อซะทีเดียวนะ
เรื่องของการที่ว่ามีความเชื่อร่วมกันทางใจ
อะไรลักษณะแบบนี้มันทำให้พูดคุยเข้าใจกันง่ายขึ้น
ใจแล้วคือคุณตำรวจเนี่ยเขาใช้หลักจิตวิทยา
ในการเข้าหาประชาชน
เพราะฉะนั้นนอกถ้าประชาชนเดือดร้อนมีเรื่องอะไร
ตำรวจจะเข้าไปเหมือนช่วยช่วยดูช่วยพูดคุย

พูดง่ายเหมือนเป็นเพื่อนกันพวกเดียวกัน
ถ้าเกิดว่าเข้าใจกันจะคุยกันรู้เรื่อง
อะไรแบบนี้แล้วสามารถทำให้เรื่องนี้จบไปด้วยดีได้นะคะ